ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องของการร้องเรียน
ที่เสียแป้งพยายามพูดออก มาในสอง คลิปนี้เนี่ยเราค่อยปรุงครับ
มีแต่บอกว่าตัวเองไม่ได้ รับความเป็นธรรมผม ยอมรับความจริงเลยวันนี้

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของจดหมายร้องเรียนกันหน่อย
ในเอกสารจดหมายร้องเรียนว่าเสียแป้งเนี่ย
เขาระบุเรื่องอะไรเอาไว้บ้าง
และความที่ไม่เป็นธรรมในสิ่งที่เขาพูดถึงในสองคลิปนี้
อัดคลิปแล้วเผยแพร่ออกมาคืออะไร

เพราะว่าในส่วนของจดหมายร้องเรียนนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเป็นจดหมายเป็นเอกสารที่ถูกส่งไปถึงสื่อมวลชน
ร้องเรียนพันธุ์ตำรวจโทวิรัติ
ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้ง
จดหมายเนี่ยถูกเขียนขึ้นช่วงเดือนมิถุนายนปีหกห้าค่ะ
โดยผู้ต้องขังชายจตุพลหรือแกรก
ซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาคดียาเสพติดของศาลจังหวัดพัทลุง
ถึงนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งณเวลานั้นนะคะร้องเรียนว่าถูกพันตำรวจโทวิรัต
เป็นตำรวจผู้จับกลุ่มตัวเองที่บ้านในจังหวัดพัทลุง
พร้อมยาเสพติดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
บังคับให้โอนเงินไปยังบัญชีผู้จับกลุ่ม
ก็คือพันตำรวจโทวิรัติที่เขาอ้างถึงเนี่ยแหละค่ะ
โดยมิชอบ หนึ่งหมื่น บาท
ด้วยการให้ลูกน้องนำเลขที่บัญชีมาให้ตนเอง
ซึ่งก่อนโอนมีเงินอยู่ในบัญชี แปดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสี่บาทหกสิบเจ็ดสตางค์
เราต้องบอกให้หมดนะเพราะนี่มันคือในจดหมายร้องเรียน
เมื่อโอนไปแล้วเงินเหลือ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสี่บาทหกสิบเจ็ดสตางค์
โอนเงินไปยังบัญชีปลายทางชื่ออะไร
เพื่อความจริงจะได้ปรากฏอย่างชัดเจน

จึงขอวิงวอนมายังท่านเพื่อความยุติธรรม

และติดตามคดีให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด

แต่มันยังมีฉบับที่สองคุณคิงครับ
ฉบับที่สองถูกเขียนขึ้นมาในเดือนเดียวกันปีเดียวกันค่ะ

ร้องเรียนพันธุ์ตำรวจโทวิรัติเช่นเดิม

ด้วยเนื้อหาเดียวกันกับที่ส่งร้องเรียนไปยังนายสมศักดิ์เทพสุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมณเวลานั้น
โดยจดหมายร้องเรียนอย่างที่บอกค่ะ
ก็เขียนเอาไว้แล้วก็พูดถึงเรื่องการโอนเงินนะคะ
ยังบอกต่อด้วยว่าคือจดหมายเนี่ย
อะอีกฉบับหนึ่งคุณผู้ชมมันเขียนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
บอกว่าเรื่องของให้ส่งเอกสารที่เขียนคำร้องเรียนนี้
ถึงผู้อำนวยการส่วนทันทปฏิบัติ
ให้ส่งจดหมายร้องเรียนที่ได้เขียนขึ้นไปยังสิบหน่วยงาน
เจ้าตัวระบุไว้ว่า สิบ หน่วยงานนั้นคือใครบ้าง
ท่านสมศักดิ์เทพสุธินกระทรวงยุติธรรม
ณเวลานั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการนะคะ
เลขาธิการของสำนักงานป้องกันและปราบปรามในภาครัฐ
เลขาธิการสำนักงานพระราชวัง
สำนักงานนายกรัฐมนตรี
ประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ให้ส่งไปถึงสำนักงานปปชภาคเก้าด้วย

ไปที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สำนักงานปราบปรามยาเสพติด
หน่วยงานนี่คือเป็นหน่วยงานใหญ่ทั้งนั้นเลย
แล้วก็ลงชื่อของตัวคือนายจตุพลเป็นผู้ร้องทุกฉบับ

เอกสารนี้เป็นเอกสารรายชื่อนักโทษชาย สามร้อยเก้าสิบสาม คน
เขียนด้วยลายมือนี่ครับ
ร้องเรียนตำรวจยศพันตำรวจโทและกล่าวหาว่าเป็นคนรีดไถเงินเอาทรัพย์สินพวกเขาไป

เอกสารที่คุณผู้ชมและคุณขวัญเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เป็นเอกสาร
ที่ว่ากันว่ายื่นเรื่องร้องเรียนตำรวจพันตำรวจโทวิรัตน์ฮะ
มี สิบสี่ แผ่น แล้วแต่ละแผ่นเนี่ยที่เราเบลอเอาไว้นั่นคือรายชื่อฮะเขียนชื่อนักโทษที่เขาเดือดร้อน โดยหัวกระดาษในกรอบสี่เหลี่ยมล้อมเอาไว้ข้างบนสุดนั่นนะฮะ
เป็นข้อความที่เขียนว่า รายชื่อผู้ขอลงนามรับรองว่าเป็นความจริง จั่วหัวไว้แบบนี้ แล้วใครที่เดือดร้อนและคิดว่าเรื่องนี้ได้รับผลกระทบ ก็ให้มาลงชื่อเอาไว้ฮะ อืม
ด้านล่างแต่ละแผ่นมีการลงชื่อนายจตุพลหรือว่าในแกร็กฮะ แกร็กหรือจตุพลเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะและมีการลงชื่อด้วยลายมือทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสาม รายชื่อ
คนครับ บางคนที่ลงรายชื่อมีการเขียนข้อความด้วยนะครับ ขยายความเพิ่มเติมบอกว่า อ้างว่าถูกตำรวจนายดังกล่าวให้โอนเงินเข้าบัญชีลูกน้อง หนึ่งหมื่น บาท
บางคนเขียนข้อความบอกว่าถูกยักยอกเงิน เจ็ดหมื่นหกพัน บาทบางคนเนี่ยเขียนไว้ว่าถูกขอเงินไปซื้อเหล้าบางคนเขียนเอาไว้ถูกยัดยาเสพติดแล้วขอเงิน อื
ยังไม่หมดฮะบางคนเขียนข้อความจะเห็นไหมฮะ ทีมงานขึ้นภาพด้านขวาที่เป็นกระดาษเต็มๆเลยครับมันจะมีข้อความที่เขียนยาวออกมามากกว่าแค่ชื่อที่เบลอไว้ฝั่งซ้ายอะฮะเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีการเขียนว่าพันตำรวจโทวิรัตแล้วก็บรรยายสรรพคุณในสิ่งที่พวกเขาเจออันนี้คือสิ่งที่เขาเขียนแล้วก็กล่าวอ้างพันตำรวจโท นายดังกล่าวนะครับเอาเงินไปไม่ยอมลงสำนวนก็มี

ไม่สามารถให้ข้อมูลได้เนื่องจากมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่สั่งห้ามเอาไว้ ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าเมื่อไหร่พร้อมจะชี้แจงอธิบายรายละเอียดเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปก็ต้องฟังความให้ครบทุกด้านทุกมุมทุกมิติ ฮะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ